พูดเลยถ้าลิสต์รายชื่อพระเอกสายเฮลตี้
คงต้องมีนุ๊กเจมส์จิกับเขาด้วยล่ะค่ะ
แต่วันนี้ไม่ได้มาโชว์ความฟิตส่วนตัวให้ละลาย
แต่อาจจะใจสั่นตายได้ด้วยความละมุน
กับการสารฝันให้สาวเต้ยจรินพรเพื่อนเลิฟ

สองมือยังงานหินนี่ปล่อยใจฟินโชว์มือเดียว
อ้าวไม่ธรรมดา

โถเอ็นดูจริงแม่คุณ
ลุ้นกันจนมวลท้องที่แท้นุ่มเจมส์จิคนหล่อเขาจัดให้

เห็นแล้วอิจฉาแม่เสียดายบ้านฉันไม่มีบาร์
มีแต่ราวตากผ้าก็ต้องทำใจ